นาทีคุณผู้ชมคิดถึงหน้าของผู้ประกาศกันไหมฮะ
เราใส่หน้ากากกันมานานมากแล้วนะ
แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดถึงหน้าของคนรอบตัวด้วย
บางคนเห็นทีไรเห็นแต่ไอ้แผ่นขาวเห็นแต่แมสเนี่ย

แต่นี่ข้างหลังเรานี่ฮะอาจารย์ชัดชาติข้างหลังพี่เบิร์ตนี่

ลุ้นเลยนะบอกคนกรทมลุ้นเลย

เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานคร

ไปเจอกับพี่ชายฝาแฝด
รักมากเลยค่ะจับมือกันด้วยเมื่อวาน

แล้วเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพเนี่ย
ไม่ใช่จังหวัดกรุงเทพโรคติดต่อกรุงเทพหารือกัน
มีความคิดเห็นร่วมกันว่าจะเสนอให้มีการถอดหน้ากากอนามัยด้วยความสมัครใจ
ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือพื้นที่สาธารณะและพื้นที่โล่งแจ้ง
ที่คนไม่หนาแน่นแออัดครับระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
แต่ยกเว้นในบางพื้นที่ที่ยังต้องสวมแมสอยู่เช่นที่ไหนบ้างล่ะ
ตลาดนัดยังต้องใส่อยู่นะครับสนามม้าสนามกีฬาที่มีคนดู
รวมไปถึงคนในกลุ่มเสี่ยงต่างที่ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
เช่นกลุ่มหกศูนย์แปดครับก็คือคนอายุหกสิบปีขึ้นไป
ผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเสี่ยงแล้วก็หญิงตั้งคัน
รวมไปถึงกลุ่มคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีน
หรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบโดสตามเกณฑ์ครับ
โดยวันนี้ครับจะนำเสนอในที่ประชุมสบคชุดเล็กก่อนครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเป็นโดยสมัครใจฮะในพื้นที่สองส่วนก็คือสวนสาธารณะกับ
พื้นที่โล่งแจ้งที่ไม่หนาแน่น
คนระยะห่างไม่ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะที่ ที่สามารถมีระยะห่างได้ ส่วนที่อื่นยังต้องใส่ตามประกาศสบคเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็เราก็รอว่าท่านมองยังไงครับแต่คิดว่าในส่วนหนึ่งก็คงต้องไปถกพรุ่งนี้อีกทีว่า
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามกันมีดราม่าเล็กน้อยฮะ
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยพลเอกประยุจันโอชาท่านไปพิธีเปิดท่าเรือ
ท่าช้างสาธรณ์นะแต่ ท่านชัชชาติอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมไม่ได้ไป
ก็เลยนักข่าวถามอาจารย์ชัชชาติเลยอ้าวอาจารย์ทำไมไม่ไปอะเนี่ย
งานทางซ้ายเนี่ยสมาร์ทเพียร์เนี่ยนะท่าเรืออัจฉริยะ
อาจารย์ชัดชาติบอกที่ไม่ไปเพราะว่าไม่ได้มีใครเชิญผม
ไม่ได้มีหนังสือเชิญ แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย
อาจารย์ชาติชาติบอกเขาคงคัดเลือกคนที่เหมาะสมแหละ
ยอมรับว่าตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยตกใจเหมือนกันที่เห็นข่าว
เพราะว่าท่านก็ไม่รู้เรื่องจริงนะ
หลังจากการประชุมเมื่อวานนี้เสร็จครับอาจารย์ชัดชาติพาพี่ชายฝาแฝด
คุณหมอฉันชาย ลงบันไดไปด้วยกันเลยครับ
ลงบันไดจะได้ไปออกกำลังกายด้วยนะ เป็นการออกกำลังกายครับอ๋อเหรอ
แล้วก็พูดคุยกันไปเดินลงกันไป
แล้วก็คุณหมอฉันชายเนี่ยบอกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งผู้ว่ามา

โอ้แกบิวซี่แกยุ่งไงอาจารย์ชัชชาติ อาจารย์เออไม่ใช่อาจารย์เนี่ย
คุณผู้ชมลองแยกดูคนไหนอาจารย์ชัชชาติคนไหนคุณหมอฉันชายนะ
ขวามือไทยเขียว คนซ้ายใครพี่เบิร์ต
คนซ้ายคุณหมอสัญชัย ก็มีก็มีความต่างอยู่บ้าง อ่า
ต่างแฝดเนี่ยถึงว่าจะเป็นแฝดแท้นะแต่ก็มีความต่าง
ซึ่งคุณหมอฉันชัยบอกเนี่ยตั้งแต่น้องชายฝาแฝดอย่าง
อาจารย์ชัดชาติรับตำแหน่งผู้ว่าปุ๊บเนี่ยได้กินข้าวครั้งเดียว
อาจารย์ชัดชาติบอกก็ก่อนอันนี้ไม่ได้กินสักครั้งเลย
ครั้งเดียวก็ดีแล้ว ค่ะ เอออาจารย์เล่นมุกด้วยนะ
แล้วก็นี่ฮะผู้ว่าชัชชาติพาพี่ชายก็คือคุณหมอฉันชัย
ทัวร์ห้องทำงานด้วยนะแล้วก็พาไปทำความรู้จักกับคณะทีมงานด้วยครับ
ส่วนวันนี้ครับคุณผู้ชมนานจะเห็นอาจารย์ชัดชาติได้ลางาน
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ รู้ผลเลือกตั้งผู้ว่ามา อ๋อ
ลงพื้นที่ทุกวันไปตั้งหลายที่หลายแห่ง
แต่วันนี้ครับอาจารย์ชัชชาติจะบินไปสหรัฐอเมริกา
ไปแสดงความยินดีในงานรับปริญญาของลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปี
ก็คือนายแสนปิติสิทธิพันธ์นั่นเองครับ
ไม่ต้องรอนานเดี๋ยววันจันทร์หน้าอาจารย์ชาติชาติกลับมาแล้ว

นี่แสดงว่าไปอเมริกานี่ไปลงเครื่องเจอลูกถ่ายรูปแล้วกลับเลยนะ

เดินทางก็เนี่ยฮะก็ไปถ่ายรูปกับลูกแล้วก็กลับแล้ว
ไปเถอะครับ คนจะทำงานได้ดีครอบครัวต้องหนุนหลังไปเถอะ
ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญ นะฮะเอาล่ะ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญถูกต้อง